นี้เองเนี่ยหลายหน่วยงานก็เตรียมพร้อมแล้วในการประชาสัมพันธ์
สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับบรรดาพี่น้องประชาชนนะครับ
หลักแล้วณขณะนี้เจ้าภาพหลักเนี่ยนอกจากกกต.
ก็จะมีสนชรวมไปถึงกรทหรือว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ในการที่จะไปประชาสัมพันธ์ไปเผยแพร่เนื้อหาสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญนั้น
ให้ประชาชนได้เข้าใจ
เพื่อที่จะเป็นการสร้างบรรยากาศสร้างความรู้ความเข้าใจ
ให้ประชาชนมากยิ่งขึ้น
ในขณะที่นายกรัฐมนตรีเองนั้นก็ยืนยันนะครับว่า
มุ่งมั่นว่าการทำประชามตินั้นจะยังคงเดินหน้าต่อไป
โดยพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินั้นระบุว่า
รัฐบาลพยายามเดินหน้าสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ครับ
เน้นธรรมภิบาลแล้วก็มุ่งพัฒนาประเทศให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก
ขณะที่นาย อมร วานิช วิวัฒน์ ครับไม่ได้ทำบัตรเสียใบเดียวนะครับเพราะว่า
โฆษกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญบอกว่า
ขอบเขตการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ร่างรัฐธรรมนูญของคณะกรรมการร่าง
และอาสาสมัครที่จะมาช่วยงานทุกคน
สามารถจะพูดถึงข้อดีของร่างรัฐธรรมนูลได้
ว่าร่างนั้นให้สิ่งใดกับประชาชนสังคมและประเทศชาติ
แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าจะให้รับหรือไม่รับร่างนะครับ

พร้อมทั้งมั่นใจว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ว่ากรทจะไม่พลาดหรือทำเกินขอบเขตของกฎหมาย
เพราะการทำงานที่ผ่านมาก็ยึดตามกรอบของกฎหมายมาโดยตลอด
ส่วนกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตออกประกาศ
ด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการแสดงความคิดเห็นออกเสียงประชามติ

เพราะว่าทำให้ทุกอย่างนั้นเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
สิ่งใดทำได้และทำไม่ได้
พร้อมเชื่อว่าจะทำให้บรรยากาศการเมืองและก็สถานการณ์ต่าง

เนื่องจากว่าประชาชนมีหลักปฏิบัติที่อยู่ในกรอบของกฎหมาย
ด้านนายกษิต ภิรมย์ครับสมาชิกสภาขับเคลื่อน

ก็เสนอให้สปทเชิญคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนั้น
มาอธิบายเกี่ยวกับการลงประชามติของร่างรัฐธรรมนูญ
เพราะว่าภาพที่ออกมามีการไปฟ้องร้องประชาชน ซึ่งดูเหมือนกับว่า
กกตนั้นมีหน้าที่หลักคือดูว่ามีการละเมิดกฎหมายใหม่หรือไม่
แทนที่จะทำให้ประชาชนเข้าใจในการลงประชามติ
รวมทั้งเวทีที่จะอธิบายเนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ซึ่งก็ควรจะช่วยกันเสริมสร้างความปรองดองในชาติร่วมกัน
ฝั่งของโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติครับ
พันเอกวินไทยสุวารีนะครับ
ออกมาชี้แจงกรณีการโพสต์ข้อความ
ของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ผ่านทางเฟซบุ๊คที่ระบุว่า
เข้าใจความรู้สึกของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน

แต่ควรจะต้องเปิดใจรับฟังการวิพากษ์วิจารณ์ด้วย

เปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็กำหนดช่องทางในการรับฟังความเห็นไว้อย่างหลากหลาย
เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่เป็นระบบ
นอกจากนี้โฆษกคสชก็ระบุด้วยว่าต้องยอมรับ
ว่าในสังคมไทยเนี่ยมักจะมีผู้ให้ความคิดเห็นอยู่สองลักษณะ
ก็คือความคิดเห็นต่างแต่มีพฤติกรรมอยู่ภายในกรอบ
กับความคิดเห็นที่แตกต่างแต่มีพฤติกรรมอยู่นอกกรอบ
ซึ่งเชื่อว่าสังคมก็จะสัมผัสได้กับพฤติกรรมในอดีต
และได้เห็นถึงพัฒนาการในความแตกต่างของสังคมไทย
ว่าไม่เพียงทำให้บ้านเมืองแตกแยก
หรือว่าทำให้เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
แต่ยังทำให้เกิดความสูญเสียในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศชาตินั้น
เกิดความเสียหายและไม่สามารถยอมรับได้นะครับ